ว่าที่เจ้าสาวและว่าที่เจ้าบ่าวได้ไหมที่กำหนดการจะแต่งงานกัน ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ยี่ห้าเนี้ย
ที่ที่รถพ่วงชนแล้วก็รถพี่ผู้ชายไปไปชนพี่ รถแฟนหนุ่มไปสะบัดชนแฟนสาว
โอ้ยเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้ ครับ
เมื่อวานนี้ครับ เป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย ของทั้งว่าที่เจ้าบ่าวของทั้งครอบครัวผู้ตาย ได้บอกลา ว่าที่เจ้าสาว
เพราะว่าเป็นพิธีชาปนกิจครับ ครับ ไปดูบรรยากาศครับ
ต้องมาทำแบบนี้ให้ พี่รักตัวนะ หลับไม่สบายไม่ต้องห่วงพี่
ขอให้ตัวไปสู่สุขตินะ

เพียรม
ไม่รู้อะไรจะเศร้าไปกว่านี้อีกแล้ว อืม
ร้องแล้วนะร้องก็ตอน ที่เอาเอาดอกไม้ไปวาง เปิด ตัวนะ
แต่ว่าไอ้จุดที่มันจุกสุดเลยนะคือขวัญดูเรื่องนี้
คือความเจ็บปวดหัวใจของเขาที่เขาวางแผนไว้ทั้งหมดนะ
แล้วก็ตอนที่สับปะเหลอคือถอดแหวนของแฟนเขาซึ่งมันก็เป็นแหวนมั่นนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เอามาใส่มือให้กับคุณอ้ำของคุณนัทว่าที่เจ้าสาว
เขาก็ยิ่งเหมือนจะซุดลงไปอยู่แล้วอะ คือเนี่ยมันมันสุดๆจริงๆไม่รู้จะอธิบายยังไง
เพื่อนต้องมาช่วยกันพยุงต้องมาช่วยเช็ดน้ำตาครับ
คือที่ที่เช็ดน้ำตานี่มีเรื่องความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
คือเขาถือกัน เขาไม่ให้น้ำตาเนี่ยหยดลงไปโดนศพ อืม
อ่าใช่ ใช่ เป็นความเชื่อครับ อ่าเขาถือกัน
นี่แหละครับเป็นงานชาปนกิจร่างของคุณนัทหรือว่านางสาวนัฐกาลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีว่าที่เจ้าสาว
งานนี้จัดขึ้นที่วัดศรีภูกระดึงพัฒนาจังหวัดเลยครับ
เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้หลังจากเธอเสียชีวิตที่โดนรถชนช่วงเย็นวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
วันพฤหัสบดีที่แล้วครับ ส่วนว่าที่เจ้าบ่าวก็คือคุณอ้ำหรือว่าคุณชลทิศ ครับ
ซึ่งตามกำหนดเนี่ยจะเป็นเจ้าบ่าวในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
ระหว่างที่บอกลาแฟนสาวของเขาคุณอ้ำก็พูดนะครับว่าขอให้ชาติหน้ากลับมาเจอกันอีก
ทุกคนก็ต้องช่วยกันปลอบครับ แล้วก็พยุงตัวคุณอ้ำลงจากเมนเพื่อให้สัปเหร่อทำพิธี
ขณะที่พ่อของคุณนัทผู้ตายเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้ครับเห็นร่างไร้ลมวิญญาณ ไร้ลมหายใจของลูกสาวนะครับ
ต้องเดินลงจากเมนหนีไปร้องไห้อยู่ด้านล่างครับคุณพ่อก็นี่ฮะเสียใจ ไม่ต่างจากคุณอ้ำซึ่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเลย
ส่วนภายในศาลาวัดเนี่ยก่อนจะเริ่มประกอบพิธีฌาปนกิจ ทางคุณอ้ำว่าที่เจ้าบ่าวก็นำชุดเจ้าสาวสีขาวซึ่งเตรียมไว้แล้วนะ อืม
รองเท้าสีครีมที่เตรียมไว้แล้วนะ วางไว้หน้ารูปภาพของคุณนัทว่าที่เจ้าสาวครับแล้วก็เอารูปถ่ายพรีเวดดิ้งอะ
ซึ่งตั้งใจจะไปโชว์ ในงานแต่ง มาเรียงแบบนี้ใครจะไปนึกว่าภาพเหล่านี้จะมาโดน วางอยู่ในงานศพ เนี่ย
เนาะ คนเห็นมัน สะเทือนใจ จริงๆอะ เป็น ภาพที่เราแทบจะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่ได้อยากจะเห็น ด้วยนะครับ ก่อนจะเริ่มพิธีฌาปนกิจครับ คุณอ้ำได้ร้องเพลง อืม
อยู่ตรงนี้ของพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ให้ว่าที่เจ้าสาวด้วย
แล้วก็นี่ฮะจังหวะนี้เลยครับไปฟังหน่อยฮะ
คงจะเหงาเคว้งคว้างและเศร้าสับสน ผู้คนมากมายความตายจึงเลือกเอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวน
กลับ ไปก็จะอ่านประวัติ จากการอ่านประวัติเสร็จก็เป็นการของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นหลบหวน เป็นของจริงจงจำอย่าง
รวม ครับ โอ้โห
เป็นเสียงร้องที่บาดใจคนมาร่วมงานและยังบาดใจคน
ร้องเองเลยนะครับ เท่ากระดูกของคุณนัทเนี่ยวันนี้ทาง

ทางบริษัทต้นสังกัดมอบเงินช่วยเหลือให้ สามหมื่น บาทครับ
ส่วนทางคดีผู้ก่อเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แสดงความเสียใจกับผู้ที่ เป็นครอบครัว
แล้วก็รวมไปถึงว่าที่เจ้าบ่าวด้วยจริง

แล้วก็บอกว่าคือเห็นแล้วมันสะเทือนใจจริง
หลายคนบอกว่าดูแล้วน้ำตาไหลตาม
ผมเชื่อว่าข่าวนี้จะทำให้เราย้อนกลับไปหาคนข้าง
แล้วทำทุกวินาทีที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ดีที่สุดเลยนะฮะ
คือก็ไม่อยากจะให้มันกลายเป็นความดราม่ามากมายในเช้านี้
แต่ว่าเอาจริงคุณผู้ชมลองให้คิดว่าข่าวนี้
มันเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์อย่างที่ดอมบอกนะคะว่า

เราก็อาจจะต้องทำดีต่อกันให้มากขึ้น
คนรักกันจากกันเขาเรียกว่าอะไรนะ

อันนี้จากตายยิ่งแยกกันไปใหญ่